มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ลักวิ่งชิงปล้นเหมือนกันค่ะเป็นนุ่มโรงงานที่นครนายกค่ะ
ท้ายที่สุดค้นเงินไปได้หนึ่งพันบาท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ผู้บาดเจ็บก็คือนายเอกนรินพรมมินอายุ ยี่สิบสาม ปีเขาก็โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ
ขณะที่อยู่บนรถเข็นในโรงพยาบาลบ้านนาบอกว่าปล้นผมไม่ว่าตีผมทำไม
อย่าให้ผมรู้ตัวนะเล่นซะหัวปวดหัวโนเลยกระดูกคลอเคลื่อนด้วย
เนี่ยคุณผู้ชม บาดเจ็บขนาดเนี้ยน่ะ สภาพของนายเอกนรินทร์เนี่ยนะคะ โอ้โห
ก็คือใบหน้าปูดบวมที่คอก็ใส่ปลอกคอเอาไว้เขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าช่วงสี่ทุ่ม
เป็นช่วงพักในโรงงานไก่ที่อยู่ในตำบลทองหลังอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เขาก็ไปส่งเพื่อนนะคะขากลับมีรถคันหนึ่งเป็นรถเก๋งสีขาว
ขับตามมาเสร็จแล้วก็ปาดหน้าเขาไปท้ายที่สุดนะคะก็จอดแล้วก็ลงมาคุยกัน
ไม่ใช่คุยอย่างเดียวสิฝ่ายที่ขับรถเก่งมาลงมารุมทำร้ายเขาจนบาดเจ็บ
เขาลงมากี่คนนะครับ สี่คนครับพี่ ท่าทีที่เขาลงมาเป็นไงบ้างครับ
คือต้องเอาอะไรสักอย่างในพวกผมนะพี่ เขาปาดเราหรือยังไง
แล้วผมว่าจะวิ่งจะวิ่งหนีไม่ได้
เป็นห่วงไว้ก็เป็นห่วงครับ

เขาตอนแรกเตะผมล้มปุ๊บ
แล้วผมก็จะลุกขึ้นไปสู้แล้วเขาก็มาล็อกแขน

ผู้บาดเจ็บบอกอีกว่าพอจะจำได้นะคะว่าหนึ่งในคนร้ายมีลักษณะอ้วนๆผิว ดำ ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีคนให้เบาะแสเพิ่มเติมอีกว่า
ก็คาดว่าน่าจะเป็นแก๊งเดียวกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเรายังไปพูดคุยกับป้าคนหนึ่ง

คืนเกิดเหตุน่ะไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไร
และจุดที่เกิดเหตุไฟส่องสว่างก็อยู่ค่อนข้างห่างกันด้วย
แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณป้าบอกนี่คือครั้งแรกเลยที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณนี้
หลังจากนี้ตำรวจก็คงจะรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปนะคะ